มีผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของสถานีโทรทัศน์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี
ถูกกลุ่มชายชะกันบุกมาถึงหน้าบ้าน
แล้วก็มาชกต่อยเขาจนเลือดอาบหน้า
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าผู้ชายคนนี้คือพี่นักข่าวนะ
ต่อยจนพี่นักข่าวต้องไปแจ้งความเลย
แล้วก็มีคลิปวงจรปิดหน้าบ้านของพี่นักข่าวให้ดูนะฮะ โอ้ไม่รู้เลยจริงๆไม่ได้ไม่ได้สังเกต ที่ต้องมาหากลางวัน แต่รู้รู้เยอะหน่อย
ต่อยหน้าเข้าไปแล้วนะฮะ
คือเป็นจังหวะที่พี่นักข่าวคนนี้เขากลับมาถึงบ้านนะครับ

ก็เดินเข้าบ้านเข้าช่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
อยู่เนี่ยมีกลุ่มผู้ชายสามคนเนี่ย

และหลังจากนั้นลักษณะเหมือนมีการคุยกันสักพักหนึ่งนะ
นี่พี่นักข่าวใส่เสื้อสีออกส้มนะฮะ

เหมือนพูดกันเองก่อนแล้วก็เดินมาหาพี่นักข่าวเขา
หลังจากนั้นเหมือนมีการชกฮะ
ไม่รู้ว่าชกโดยใช้หมัดหรือว่าใช้อะไร
เพราะทำให้พี่เขาหัวร้างข้างแตกหน้าแตกใบหน้ามีแต่เลือดอาบนะฮะ
พี่นักข่าวคนนี้ก็คือพี่พรชัยปิ่นใจนะครับ
อายุห้าสิบสามปีเป็นนักข่าวของสถานีโทรทัศน์
ช่องเวิร์คพอยต์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงนะครับ
หลังจากกลับเข้ามาในบ้านแล้วกำลังจะปิดประตูรั้ว

มีชายชะกันสามคนเข้ามาถามหาคนชื่อเกม
ซึ่งพี่พรชัยเขาบอกไม่รู้จักคนชื่อเกมเลย

ถ้าจะหาบ้านที่วัยรุ่นเยอะเนี่ยนู่นอยู่ถัดไปนู่น
แต่สักพักหนึ่งนะฮะหนึ่งในคนร้ายก็เดินมา

จังหวะนั้นก็ชกเข้าที่เหนือเบ้าตาของพี่พรชัยอย่างแรงหนึ่งครั้ง

อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นให้มากนัก

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนเมื่อวานนี้เองนะครับ

ร้างข้างแตกหน้าแตกแบบนี้เลือดไหลอาบหน้า

ถูกหมอเย็บไปหลายเข็มเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเข้าแจ้งความกับตำรวจสพท่าม่วงนะฮะ

เขาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีคู่อริคนไหนมาก่อนนะครับ

เพราะว่านอกจากกลุ่มชายชะกันสามคน
คาดว่าจะมีอีกหนึ่งคนนะที่ติดเครื่องรถรออยู่

แล้วก็เมื่อเห็นว่าพี่พรชัยเขากลับเข้าบ้าน
ก็เลยทีนี้กลุ่มชายชะกันทั้งสาม
ก็เดินลงจากรถแล้วมาก่อเหตุ

ส่วนสาเหตุของการที่พี่พรชัยถูกทำร้ายร่างกาย
คาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งอีกเรื่องหนึ่ง
ระหว่างตัวพี่เขาเองกับข้าราชการผู้ใหญ่ในจังหวัด

ที่มีความไม่ชอบใจผมลงมือแทนก็เป็นได้
ส่วนสาเหตุอื่นผมยังนึกไม่ออกเลยนะฮะ
พี่พรชัย ตอนนี้มีหน่วยงาน

ไหนตรงไหนบ้างพี่ตรงตรงคิ้วใช่ไหมพี่ตรงนี้
ตรงคิ้วอะเหนือ เขาใช้อาวุธ
อะไรพี่ ไม่
ไม่ใช่มือเปล่าครับแต่ก็มองไม่เห็นมองไม่เห็น

อาจจะเป็นสนับมือหรือเป็นอาวุธของแข็ง
แข็งครับของแข็งแน่นอนนะเพราะว่าเพราะว่าค่อนข้าง
คือเขามีครอบครัวนะ
ไม่ถึงขนาดต้องมา เนี่ยครับ
เรื่องความขัดแย้งกับข้าราชการผู้ใหญ่ในจังหวัดคนหนึ่งนะครับ
พนักงานสอบสวนสพท่าม่วงของกาญจนบุรีฮะ
ได้นัดพี่พรชัยเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อที่จะเร่งในการติดตามตัวคนร้าย
พรชัยบอกว่าตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาญจนบุรี
ติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลในการจะช่วยเหลือให้ความยุติธรรมแล้ว
คุณดูสิโอ้โหเบ้าตาแตกนะฮะเลือดอาบเลยนะฮะ
ไม่รู้ใช้กำปั้นหรือใช้อะไรถึงแตกขนาดนี้นะคะเนี่ย
นั่นสิครับต้องควบคุมตัวให้ได้นะจะได้รู้ถึงสาเหตุนะฮะ